โอ้มาร่อนทองกันใหญ่เลยเห็นว่าทองแพงจะมาร่อนเองกันเหรอจ๊ะระวังระวังกันหน่อยนะช่วงนี้ฝนมันตก
แล้วก็ดูเหมือนว่าปลายสัปดาห์หก เจ็ด แปด เก้า สิบฝนจะเพิ่มขึ้นด้วย
พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบคือพื้นที่ไหนบ้าง
ตรวจสอบกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยนะคะ
เห็นว่าพื้นที่สีเขียวเข้มจนไปถึงสีเหลืองสีส้มเนี่ยนะคะ
ก็คือพื้นที่ที่จะมีฝนตกชุกเลยค่ะ
ภาคใต้ทั้งแถบเลยนะคะรวมไปถึงภาคตะวันออกภาคกลางภาคอีสานตอนบน
ปัจจัยก็มาจากหย่อมความกดอากาศต่ำสองลูกที่อยู่ใกล้ใกล้กันนะคะ
ทำให้เกิดมีร่องมรสุมคือแสดงสัญลักษณ์เส้นสีแดงคู่นี้นะคะ
แปลว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีอากาศร้อนอากาศร้อนเนี่ยอุณหภูมิความชื้นต่างมันจะลอยตัวขึ้น
มันจึงต้องการลมและความชื้นพัดเข้าไปหาตัวมัน

นอกจากนี้แล้วค่ะยังมีปัจจัยของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่อยู่บริเวณแถบอันดามันนี้นะคะ
พัดมามีกำลังแรงค่ะก็ส่งผลทำให้ทั้งภาคใต้
รวมถึงตอนกลางตอนบนของประเทศมีฝนตกชุกด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งวันนี้ต้องจับตาช่วงบ่ายเย็นค่ำเป็นต้นไปจะมีฝนตกนะคะ
ดูจากโมเดลจำลองกลุ่มฝนที่จะเกิดขึ้น
เห็นเลยค่ะว่าอีสานตอนบนนะคะยังคงมีฝนปกคลุมและมีโอกาสตกมากขึ้นนะคะ
รวมไปถึงบริเวณภาคตะวันออกคืออ่าวไทยก็จะได้รับอิทธิพลด้วย
ตะวันตกของประเทศนะคะรวมไปถึงภาคอีสานตอนล่าง
ส่วนใหญ่แล้วจะตกเป็นช่วงเวลาบ่ายค่ำสักสี่โมงเย็นวันนี้ลองจับตาดูค่ะ
โดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างแถบอุบลศรีสะเกษนะคะก็จะมีฝนตกลงมาเหล่านี้นะคะ
ส่วนคลื่นคลื่นฝั่งอันดามันยังคงสูงประมาณสองถึงสามเมตร

คาดการณ์สภาพอากาศประจำวันนี้เพื่อการรับมือและเตรียมความพร้อมกันนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานฝนตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
โดยมากแล้วทางตอนบนของภาคและดูทิศทางแล้วจะเคลื่อนลงมาทางตอนล่างของภาคด้วย
ขณะที่ภาคกลางก็เจอกันแถบจังหวัดนครสวรรค์กาญจนบุรีราชบุรีคือตอนกลางอะนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกสี่จังหวัดด้านรับลมชนบุรีระยองจันตรัสรับฝนกันไปชุ่มฉ่ำค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนน้อยลงหน่อยร้อยละสี่สิบแต่ก็ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนมากกว่าค่ะร้อยละหกสิบจังหวัดระนองพังงานรับฝนกันชุ่มฉ่ำนะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากเป็นช่วงบ่ายช่วงค่ำนะคะ
ก็เตรียมรับมือเรื่องของการเดินทางแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
แต่สำหรับใครนะคะที่จำเป็นจะต้องไปบริเวณแนวเขาชายป่าหรือต้องไปท่องเที่ยว
ตามแนวลำน้ำแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
รวมไปถึงคนที่อาศัยอยู่ตามที่ลาดเชิงเขาด้วย
เพราะว่าฝนตกสะสมในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาและในระยะนี้
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
รวมถึงเตือนเด็กด้วยนะคะจะลงเล่นน้ำเนี่ยระมัดระวังเรื่องเด็กจมน้ำด้วย
ดิฉันเห็นท่าไม่ดีต้องไปเตือนชาวบ้านแล้วล่ะคุณผู้ชม
ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ขึ้นมาได้แล้วพอแล้วค่ะเห็นไหมล่ะน่ะโอ้ยทันไหมเนี่ย